คุณผู้ชมครับในพระราชพิธีที่สำคัญในช่วงบ่ายและเย็นวันนี้นะครับ
ก็ประชาชนจำนวนมากจากต่างจังหวัดจากทั่วทุกสารทิศเลยล่ะครับ
ก็พากันเดินทางเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมนคร
โดยประชาชนชาวจังหวัดกราศิลป์ห้าร้อยคนนะครับเดินทางด้วยรถบัสโดยสาร สิบสอง คัน
มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมนครตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำวานนี้เพื่อจะมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จพระราชดำเนิน
ด้วยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศเลียบพระนครทางพยุหยาตราทางสถลมากนะครับ
ซึ่งทางจังหวัดได้จัดหารถบัสโดยสารและก็รถนำขบวนเพื่ออำนวยความสะดวก
โดยมีตำรวจภูทรจังหวัดกรสินร่วมดูแลความปลอดภัย
ยังมีเจ้าหน้าที่พยาบาลและฝ่ายปกครองดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
บรรยากาศก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดยะโสธรนะคะ
นางพิมลรัตน์สุขใสนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรพร้อมคณะ
ร่วมกันมอบน้ำและอาหารให้กับกลุ่มจิตอาสา ห้าร้อย คน
ที่เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
เพื่อจะมาร่วมรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบ
และร่วมชมความงดงามของริ้วขบวน
พยุหายาตราทางสถลมากในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
โดยขบวนจะออกจากพระบรมมหาราชวังไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ส่วนที่สถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เช้าวานนี้
มีประชาชนพากันเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อร่วมชมงานเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ด้านนายภัยรัฐทิพยมงคลกุลนายสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่า
การทางรถไฟจัดรถไฟรับรองผู้โดยสารไว้ตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคม
โดยรถไฟฟรีเป็นขบวนชั้นสาม
ผู้โดยสารต้องใช้บัตรประชาชนมาแสดง
โดยจะบริการรับผู้โดยสารฟรีวันละสี่เที่ยวนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ
บัตรประชาชนของท่านในช่วงนี้ต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าเป็นหลักฐานแสดงตัวตนในการที่จะเข้าร่วมในพระราชพิธีด้วยนะครับ
จุดคัดกรองต่างท่านก็ต้องแสดงบัตรประชาชนนะครับ
ทางด้านของสถานีขนส่งจังหวัดนครราชศรีมาแห่งที่สองนะครับ
มีประชาชนมาจองตัวรถโดยสารปรับอากาศ
่งหน้าเดินทางเข้าพื้นที่กรุงเทพนคร
เพื่อเข้าร่วมชมพระราชพิธีที่สำคัญนะครับ
ก็ส่วนใหญ่เดินทางเป็นครอบครัวเพื่อเข้าพักกับญาติพี่น้อง
อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
เพื่อจะได้ร่วมชมพระราชพิธีตลอดทั้งสามวันนะครับ
ขณะเดียวกันที่สถานีรถไฟจังหวัดนครราชศรีมา
ก็พบว่ามีประชาชนจองตัวขึ้นรถไฟเดินทางเข้ากรุงเทพมนคร
เป็นจำนวนมากแล้วเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็ยังพบ คุณลุงคำมีวงพุทธอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งคุณลุงเองมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดศรีสเกต
สะพายเป้สัมภาระใบใหญ่มาเลยล่ะครับ
โดยคุณลุงบอกว่าอยากมีโอกาสสักครั้งในชีวิต
ที่จะได้เข้าร่วมชมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ได้ตัดสินใจเดินเท้ามาตามเส้นทางรถไฟเลยนะครับ

แต่เมื่อมาถึงที่จังหวัดนครราชศรีมา

ว่าจะเดินทางเข้ากรุงเทพไม่ทันในวันที่หกพฤษภาคมแน่
ก็เลยตัดสินใจมาจองตัวขึ้นรถไฟฟรี
เพื่อไปลงที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
แล้วก็มีความตั้งใจในการเดินเท้า
ต่อเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยนะครับ